ปกติแล้วคนเราหันหน้าเข้าทางธรรมก็อยากที่จะละกิเลสละอบายมุกนะคะ
แต่ว่าพระรูปนี้ค่ะเป็นนุ่มใหญ่บวชได้แค่วันเดียวเท่านั้น
หนีออกมาจากวัดนะคะแล้วก็มาดื่มเหล้าเมาไม้
สุดท้ายก็ถูกรวบตัวไปศึกนะคะ
ตำรวจภูทรคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีได้รับแจ้งมาจากพลเมืองดีค่ะว่า
พบพระเมาสุราอยู่ที่บริเวณสนามกีฬาชุมชนท่าใหญ่ที่ตำบลคลองหนึ่งก็เข้าไปตรวจสอบ
ก็เจอจริงค่ะพระรูปนี้อยู่ในอาการเมาไม้นะคะ
แล้วก็มีเหล้าอยู่ภายในขวดเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งขวด
ย่ามพระตกน้ำแล้วก็เปียกอยู่
ภายในพบเอกสารเป็นสำเนาทะเบียนบ้านระบุชื่อนายวิเชียนชำนาญอายุ สี่สิบสาม ปี
พบป้ายติดหน้าอกโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาหนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย
ศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา มีชื่อด้วยนะคะว่า พระวิเชียรสิริพุทธโธ
พระวิเชียนก็พูดด้วยน้ำเสียงเมานะคะว่าตัวเองเนี่ยบวชพระมาเมื่อวันที่เก้าสิงหาคม
แล้วก็หนีออกมาจากวัดแห่งหนึ่งในตำบลคลองสองค่ะ
จากนั้นก็ดื่มเหล้าขาวไปสองขวดก่อนที่ชาวบ้านจะมาพบเห็นแล้วก็แจ้งตำรวจมาจับตัว
ซึ่งก็ถูกส่งไปศึกที่วัดกล้าชะอุ่มที่ตำบลคลองสองนะคะ